ส่วนจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่ภูเก็ตนะฮะ
ก็ต้องนึกถึงจุดลงเขาป่าตอง
เรานำเสนอบ่อยนะครับเรื่องของอุบัติเหตุจุดนี้
ไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถจักรยานยนต์
หรือว่ารถรับส่งนักท่องเที่ยวก็ตามนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับทางภูเก็ตมีการแก้อาถรรพ์เขาป่าตอง
โดยทางมูลิธิกุศลธรรมภูเก็ตอันเชิญองค์เทพนะครับ
เพื่อไปเก็บดวงวิญญาณสัมภเวษี
แล้วก็ร่างทรงสามารถที่จะเก็บดวงวิญญาณได้ทั้งสิ้น
ถึงสามร้อยสิบเอ็ดดวง
แบ่งเป็นทั้งชายทั้งหญิงแล้วก็ดวงวิญญาณของเด็กด้วยนะครับ
โดยมูลที่กุศลธรรมภูเก็ตได้ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ครับ
เก็บวิญญาณหลังจากได้เกิดอุบัติเหตุรถบัตรนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เบรกแตกลงเขาป่าตองอำเภอกระทู้อยู่บ่อยครั้ง
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
ทั้งนี้ขบวนเชิญวิญญาณโดยร่างทรงเทพเป็นผู้นำไม้กีหรือว่าไม้สามงาม
ไปชี้จุดที่มีวิญญาณเร่ร่อนหรือว่าสัมภเวษี
โดยมีอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยกู้ภัยกว่า ห้าสิบ คน
คอยดูแลการจราจรบริเวณนั้นนะครับ
แล้วก็เริ่มเชิญหรือเก็บวิญญาณตั้งแต่แยกควนยางตำบลป่าตอง
ซึ่งเป็นเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
รวมถึงเป็นจุดที่รถบัตรตกเขา

แล้วก็ไปจนถึงหน้าวัดสุวรรณคีรีวงศ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่รถบัตรบรรทุกนักท่องเที่ยว
พุ่งชนสองครั้งซ้อนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตสามคน
ก็ไปตามจุดต่าง

ไปจนถึงสามแยกหาดกะหลิม

ร่างทรงสามารถที่จะเก็บวิญญาณผู้เสียชีวิต
เร่ร่อนอยู่ตามถนนเส้นทาง
เกิดอุบัติเหตุนี้ได้ทั้งหมด สามร้อยสิบเอ็ด ดวง
ร่างทรงบอกว่าแบ่งเป็นชายหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดดวง
มีดวงวิญญาณของผู้หญิงที่เป็นสัมภเวษีอีก๑๒๔ดวง
แล้วก็มีดวงวิญญาณของเด็กยี่สิบดวงนะครับ
หลังจากนี้ทำอย่างไรกับดวงวิญญาณเหล่านี้นะครับ

ไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมก่อน
แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล
และจากนั้นก็จะส่งวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดี
ตามความเชื่อต่อไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่ง
ในการที่จะสร้างกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนแถวนั้นด้วย

ในทางโค้งทางลงเขาเนี่ยนะครับ

ฝนลงมาบวกเพิ่มด้วยนะคะ
ทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุก็มากขึ้นด้วย
แต่ว่าเรื่องของการที่จะติดตั้งนะคะ

การเตือนต่างไฟต่าง

เจ้าหน้าที่คงดูแลอย่างรอบด้านทุกด้านนะครับ